ชี้แจงในมุมของเรา เอเธอร์ หลายคนอยากให้เราชี้แจง โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา

เริ่มต้นจากวันนั้นที่เขาติดต่อมาอะไรยังไงบ้างอ่า
ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เฉยว่าโอเคไม่เป็นไรติดต่อมา
แต่ว่าพอสุดท้ายด้วยภาพข่าวที่มันออกมาค่ะ
มันกลายเป็นผลลัพธ์ว่าเราเบี้ยวงานเราไม่ไปตามงาน
ทีนี้คือเหมือนหนูก็เอ้ากลายเป็นเราเสียหาย
แค่นี้เองค่ะคือเราก็อยากจะชี้แจงว่า
เราไม่ได้เบี้ยวงาน ถ้าอย่างนี้มันกลายเป็นเหมือน
แต่ว่าเราไม่มีความเราไม่มีความรับผิดชอบในการทำงาน
เราไม่ไปตามงานเราเอาถ้างี้ถ้าเกิดใครจะกล้าจ้างเราอีกอะ
ถ้าเราอยู่ดีแบบเคยมีข่าวไปว่าเอาเบี้ยวงานไม่ไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เราได้ถามไหมคะตอนที่เขา cancel เพราะอะไรเราได้ถาม ก็
คือด้วยด้วยการที่เราไม่รู้จักกันเป็นส่วนตัวแล้ว
แต่ด้วยข่าวที่มันค่อนข้างจะแรง
แล้วก็หลายๆคนก็ตัดสินไปแล้ว

แล้วก็ออกมาชี้แจงแสดงความรับผิดชอบ

Organizer cancel งานเขาให้เหตุผลว่าทำไม เป็นอย่างที่เขาอธิบาย
เป็นอย่างที่เขาชี้แจงหมดแล้ว ค่ะ ว่าพี่ชอนไม่อยาก ร่วมงานกับเรา
อันนี้ก็ตามที่ organizer ชี้แจงไปเลยค่ะ
ณ ณตอนนั้นด้วยคือตามเหตุผลที่เขาเขียนขึ้นไปเลยค่ะ
คือเขาคุยกับคุณแม่ค่ะซึ่งรายละเอียดยิบ
พอบอกว่า ทางกันบอกว่าชอนไม่อยากร่วมงานด้วยความรู้สึกของเราล่ะเป็นยังไงบ้าง หนูก็

เดี๋ยวก็ฮะฮะ

เพราะว่าตัวเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว เพราะเราก็ confirm งานไปเรียบร้อยแล้ว
คือเขาก็ส่งรายละเอียด detail มาทุกอย่างแล้ว ในชื่อก็จะมีชื่อเราสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุผลตรงนี้ อุ้ย

นิดนึงค่ะมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วคือก็โดน cancel งานด้วยแล้วยิ่งพอทราบเหตุผลเราก็ไม่เป็นไร
ถือว่าไม่เป็นไรคือตอนนั้นนะตอนนั้นเราก็งงอื่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบไม่ไม่เคยเจอเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต
จะมองว่าเรา เหมือนว่ายิ่งตอกย้ำข่าวที่เรามีปัญหากับเขาที่ร่วมงานกัน อุ้ยไม่รู้เลยค่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ คือไม่ได้มีปัญหากันเลย เพราะตอนถ่ายเงาอโศก ก็ถ่ายปกติ คุยกันแค่ครั้งสุดท้ายคือละ
ร on air วันแรก พี่เขาทักไลน์มาบอกว่าเป็นยังไงบ้างได้ดูละครไหม
เราก็ตอบตามปกติว่าเฮ้ยดีดูดูพี่ดูเปล่าอะไรอย่างแค่นั้น
แล้วก็หลังจากนั้นคือเราก็ไม่ได้คุยกันเลย

เครียดเครียดมากเลย เครียดแบบ โอ้ยอะไรอยู่เนี่ย เครียดแล้วรู้สึก
แย่รู้สึกเสียใจคือรู้สึกว่า คนเรายังไม่ทันได้ออกมา

หนูด้วยซึ่งมันกระทบต่อเอ่ออีก

คือเราก็ต้องยกเลิกกระทันหัน มาก
คือเราก็กลายเป็นรู้สึกเกรงใจที่ว่าเขาจะต้องเสียสิทธิ์ในการไปรับงานอื่นด้วย
มันก็เลยกระทบหลายฝ่ายมากค่ะ
ใช่ขอโทษกับคุณแม่โดยตรงซึ่งน่ารักมากนี่หนูต้องขอบคุณมากๆเลย
แล้วก็มาขอโทษช่วยชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนมองว่าพอเขามาขอโทษแล้วทำให้ข่าวมันคุกรุ่น

หนูมองว่าอย่าอย่าเลือกทีมกันเลย
หรือว่าเราไม่ได้เป็นคนเบี้ยวงานนะ
แค่นี้ก็ก็ดีดีใจมากแล้วอยาก

ด้วยอาชีพเราคืออาชีพนักแสดงอาชีพในการทำงานของเรา
เพราะเราต้องทำอาหารกินเลี้ยงครอบครัวไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามัน
ถ้ามันกลายผลลัพธ์ที่ออกมามันกลายเป็นอย่างเงี้ย

เสียหายต่อหน้าที่การงานเราด้วยค่ะ

เราเครียดไหมคะว่าแบบ จะมี ไหม เอส เข้ามาของเราอะ

แม่ท่านโจมตีค่อนข้างหนักเป็นพิเศษมากกว่าเราด้วยซ้ำ สงสา

เป็นต้องรู้แล้ว อะอืม แต่คนก็มองว่าเหมือน organize

ที่บอกไปคือ เหรียญ

หนูว่า อ๋อละ ละครด้วยกันอีกอะ

ผู้ใหญ่ ก็ไม่ได้

โถมไปอีก เออ หนูว่า

ด้วยคุณแม่เรารักพี่เขาเหมือนลูกชาย นั่งตัก

อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นภาพที่น่ารักนะ
คือหนูว่าคนมันจะเกลียดอะมันก็เลือกที่จะด่าได้อยู่แล้วแหละ
แต่ว่าคือถ้ามองในแง่กลับกันคนเป็นแม่แม่หนูแก่แล้ว

มองยังไงก็เป็นเด็กในสายตาของผู้ใหญ่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูว่ามันเป็นการแสดงออกที่น่ารัก
คนเราแสดงความรักกันไม่ได้ไปทำกระทบต่อคนอื่น
ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ทำอะไรเสียหาย

แล้วหนูได้อ่านคอมเมนต์ไหมล่ะที่คอมเมนต์แรงๆ
ไม่อ่านตอนนั้นไม่พร้อมที่จะอ่าน
ช่วงนั้นคุณแม่ก็ไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นโซเชียลเลย อืม

ลบรูปลบรูปไปแล้วด้วย ลบรูป ไปแล้วด้วย คะ ไม่ได้ ได้ลบรูปไหมคะ

มากขึ้นไหมในการโพสต์ในการอะไรอย่างเงี้ย
จริงถ้าตอนที่มันไม่มีปัญหามันจะโพสต์อะไรไป
คนก็ยังชมคนยังชมเลยว่าน่ารักมากเลย
แล้วพอตอนมีปัญหาคนก็มาด่า

สภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้าง ตอน
ตอนนี้ดีดีขึ้นนิดนึงแล้วค่ะ

แต่ว่าก็เป็นห่วงท่านก็อายุเยอะแล้ว

พอเครียดแล้วก็สุขภาพมันก็จะตามไปด้วย
แบบนี้คุณแม่ จะเกรงไม่กล้าถ่ายรูปที่มันส่วน

ส่วนตัวเรา รู้สึกติดมาว่าแบบเราใช่ครับ

ด้วยด้วยอาชีพการงานเราเราก็เข้าใจแหละ

ในในแง่กลับกันถ้าคุณเป็นคนโดนบ้างอะ

ถ้าพี่ถามว่าถามจริงๆพวกที่มาเขียนคำไม่สุ
ภาพกับเราอะไรเงี้ยเราเคยคิดมาใช้กฎหมาย เออ เพราะว่า จะฟ้อง ไหม

ไม่ฟ้องมันเพราะว่ามันหลายคนมากฟ้อง

ฟ้องไม่ทันฟ้อง ตาม ฟ้องทุกคนไม่ แสดงว่าเราเลือกที่จะไม่

เพราะรู้สึกว่าหาความสุขจากคนรอบตัวดีกว่า
คนภายนอกบางทีไม่ได้รู้จักกันเลย

เราก็อย่าทำให้เป็นเรื่องยุ่งยาก

ไม่เคย อืมอืมแล้วเรายังจะโชว์ความหวานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไหม
อะไรล่ะคะ เราแล้วเรายังแบบจะโชว์ความหวาน โชว์ความหวาน เปลี่ยนเรื่อง หกับเคนอะไรอย่างเงี้ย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

ติค่ะลงรูปปกติ อืม อืมเพราะเห็นวันนั้นเคน
ออกงานก็เคนก็ยังมา

แต่เหตุการณ์อย่างเงี้ยทำให้แบบเรารักกันมากขึ้นเข้าใจมากขึ้น ก็จริงๆแล้ว จริง

จริงก็คือพี่เขาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีมากๆในช่วงที่ย่ำแย่มากๆอะค่ะ
กำลังใจที่ดีในช่วงที่แย่มากๆ เพราะเขาเหมือนเป็นคนเดียวที่เราสามารถแบบยึดยึดมั่นได้อะไรเงี้ย
ด้วยด้วยอาชีพการงานที่มีประสบการณ์มากกว่าเราเขาเข้ามาก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้คำแนะนำที่ดีค่ะ
อืม จับมือกันแน่นขึ้นอะไรคะ เอาแน่นแน่นค่ะ

วันนั้นเคนบอกว่าจะมีของ เซอร์ไพรส์ให้ ด้วย วาเลนไทน์ สากลนะคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะเป็นแค่ดอกไม้
มันมัน่ ที่เป็นดูเป็นวาเลนไทน์สามคนดีนะ ใชเคนบอก
บอกว่าแม่มาแล้วดีแม่แม่ถ่ายรูปให้ แม่ถ่ายรูปคู่ให้ใช่ ใช่

อย่างถ่ายรูปแล้วก็บางทีเกรงใจว่าคนอื่นจะมาถ่ายให้บางทีเขาไม่รู้มุมอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่สามารถแบบว่าสั่งได้ว่าเออพี่ขยับนี่นิดนึงนะ อันนี้อีกนิดนึงนะ
แต่คุณแม่เราบอกแม่แม่ยิงกระหน่ำเลยเอาเอาแบบเอาแบบช็อตแม่จะรู้มุมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะมีเวลา สอง คนอะไรเงี้ย แม่ แม่แม่ ปล่อยไหมคะ moment สองคนจับมือกันสองคนแม่มานั่งด้วย เออมันเขินมา แบบ เวลาแม่อยู่ด้วยแล้วมันจับมือกัน
ไม่ไม่เขินเลยค่ะเป็นปกติทุกอย่างเลย
เพราะว่าคุณแม่ถ้าใครได้รู้จักจริงๆอะแม่จะเหมือนวัยรุ่น
คือคือเป็นเหมือนเพื่อนนะคะคือไม่เหมือนเป็นแม่ลูก
แต่จะเป็นเหมือนเพื่อนเพื่อนที่คุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าใจวัยรุ่นมากๆค่ะ
อืมอย่างนี้ แสดงว่าเขาชนะใจแม่มันก็ผ่านฉลุยเลย อย่าง
ก็เรียกว่า คือคุยกันแล้วคลิกกันมากกว่าค่ะ อืม คุยกันแล้วคลิกกันมากกว่า
คือมันชิลๆทั้งคู่สบายๆทั้งคู่ค่ะ

นั่นแหละค่ะก็ก็ให้เขา

ก็ไม่เยอะค่ะ เป็นภาพ ที่ไป เที่ยว แม่ ถ่ายให้

แล้วก็เอามารวมเป็นสุขภาพให้เขาเท่านั้นเอง
ก็กลับบ้านเลยค่ะอืมค่ะ

ก็เลยรอกลับพร้อมกันใช่ หวานขนาดนี้จะมีงาน คู่กันไหมคะจะมีงานแบบอีเวนต์คู่ ออกงาน แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย ภาระที่ไปถูก อยู่ตรงไหนนะตอนเนี้ย เออยัง

จริงมีติดต่อมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ายังยังไม่พร้อมยังไม่
พร้อมค่ะ อืมอืม โอเคขอบคุณใจ ขอบคุณมากเลยพี่บุ๋ม จะมาไลฟ์อะไรตอนนี้ พี่นุ่นเอาด้วย เออได้ละพอพักค่ะ บาย